น้องใบตองเกิดอาการปวดเมื่อยเหรอ?

งั้นตามไปเลยตามน้องจูด้งไปจะพาไปนวด

ลิ้น นวดลิ้น มันนวดกันได้ด้วยเหรอ ลิ้น นวดยังไง
แล้วนวดลิ้นไปเพื่ออะไรไปติดตามกับน้องจูด้งเลยครับ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ๊ะจนชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
โอ้โห คุณผู้ชมครับวันนี้รู้สึกปวดตัวมากเลยแล้วครับ
แล้วก็รู้สึกเหมือนจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับ
วันนี้ก็เลยจะมารักษาอาการต่างๆแบบนี้
กับป้าปุ้มนี่ป้าปุ้มนวดแผนไทยครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับเขามีการนวดแบบพิษดารมากด้วยนะฮะ
นอกจากการนวดพิษดารเขายังสามารถนวดลิ้นได้ด้วยครับ

วัสดีครับใช่ป้าปุ้มหรือเปล่าครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ป้าปุ้มค่ะ
นี่แหละครับป้าปุ้มมือนวดคิวทองแห่งจังหวัดอ่างทอง
ที่เขาว่ากันว่าป้าเนี่ยนวดลิ้นได้
ซึ่งป้าปุ้มใช้ศาสตร์ภูมิปัญญาไทย
จากรุ่นพ่อที่เคยกระตุกหางูมาผสมศาสตร์แผนไทยที่แปลก
และไม่เหมือนใครเลยจริงนะครับ
และเขาใช้เทคนิคที่สังสมทั้งความรู้และประสบการณ์
จนมีคนมารักษาจากต่างประเทศบ่อยครั้ง
และที่สำคัญป้าปุ้มแทบจะเป็นมือนวดลิ้นคิวทอง
ที่ยืนหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว
นี่แหละครับที่ทำให้เราต้องรีบมาหาป้าปุ้ม
ถึงจังหวัดอ่างทองแบบนี้
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับป้าปุ้มแล้วนะครับ
ป้าปุ้มครับ ผมทราบมาว่าป้าปุ้มเนี่ย
ก่อนที่จะมาเป็นหมอนวดโบราณแผนโบราณเนี่ย
ป้าปุ้มเคยเป็นหมอตำแยมาก่อนแล้วฮะ
ตอนนั้นสมัยนั้นทั่วประเทศไทยสี่ภาค

ประกวดนวดหมอตำแยสี่ภาคของ เอ็ม แพค เมืองทองธานี
แล้วอย่างการนวดที่ว่าแปลกของที่เนี่ยฮะ

เพราะว่าเลือดเลี้ยงสมองไม่พอ
เส้นประสาทส่วนบนไม่ส่งมาที่ลิ้นที่ปาก

ลิ้นตัวนี้ไม่ทำงานเราก็จึงนวด
ต้องมีเทคนิคในการนวด
ไม่ใช่อยู่แล้วดึงมาอย่างนี้

คุณผู้ชมครับพูดขนาดนี้อยากจะนวดแล้วนะฮะ
แต่ก่อนอื่นต้องขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ

คุณผู้ชมครับต่อจากนี้โอ้โห
นั่นคือการนวดลิ้นใช่ไหมครับคุณแม่

แต่ก่อนที่จะนวดลิ้นต้องเตรียมตัวยังไงบ้างฮะ

ในกรณีของหนูในลักษณะของหนูตอนนี้ปากหนูไม่เบี้ยว

ก็จะมีการนวดก่อนที่จะดึงต้องมี การนวดก่อน

เพราะเส้นประสาททั้งหมดมันสั่งมาจากสมอง
เราก็สั่งลิ้นให้มันย้อนขึ้นสมอง

เรื่องของวิธีพอแลบลิ้นมาแล้วป้าจะจับตรงไหนบ้างฮะสมมติ สมมตินี้วิธีนะฮะ อ่าไหนดูลองแลบมาสิอ่าฟังแลบลิ้นมาปลายลิ้นเนี่ยปกติแต่โคนลิ้นน่ะมันจะหนาเราก็ต้องใช้วิธีจกลวดมา แต่นี่เราต้องจับเวลาจับเนี่ยแลบลิ้นมาแล้วจับในลักษณะนี้
อันนี้เสร็จ โอ้ยน้ำตาไหล นี่คือการสั่งของลิ้นที่ไปสู่สมองเห็นไหม
น้ำตาไหล เสียวแป๊บขึ้นไปที่หัว ต้องเอาอีกทีหนึ่ง ครับ ใช่ครับเหมือนเหมือนมันดึง
เนี่ยเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมฮะ อ๋อ
เขาต้องดึงอย่างนี้ ดึงอย่างนี้ก็นึกปุ๊บ โอ้โห โอ้โห
คนที่ลิ้นหนาถึงลิ้นไก่เราต้องใช้วิธีนวดสองนิ้ว
โอ้ ไปอยากบุญ

อันนี้คือลิ้นลิ้นลิ้นข้างในอะมันจะ

เรากดให้ต่ำก็คือเราไปนวดลิ้นโคนลิ้น

ต้าปุ้ม อ่าเห็นไหม อ่าอันนี้คือลิ้นการทำลิ้น
โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ
ได้นวดลิ้นกันไปแบบจุก
กับศาสตร์การนวดโบราณแผนไทยกับป้าปุ้ม

มันทั้งฟินทั้งแปลกไม่เหมือนใครเลยจริง